ลูกมดคะถ้าวันหนึ่งที่พวกเราต้องแซยิด

ถ้าวันหนึ่งน้องต้องแซยิตน้องคิดจะทำไหม

แต่ทำทุกสิ่งเคยคิดอยู่แล้วว่าเหมือนเคยคุยกับพี่มาค่ะ
ว่าใกล้ปุ๊บเราคงจะต้องทำ

เพราะตอนนี้ก็เก็บสเต็มเซลล์เรียบร้อยแล้วค่ะ

อะงั้นมาดูพี่พี่แอดเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูโง่เฮงถึงขนาดตัวเองศึกษา ก็
ก็เหมือนเขาอ่านชอบอ่าน หนังสือตามตำรา ต่างๆของคนจีนบ้างของอะไรบ้างอะไร เอออืม
มันบอกไหมคะว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนแล้วมันจะดีขึ้นไหมตามที่ศึกษามา
ไม่ไม่ไม่ได้ดูถึงขนาดนั้นหรอกคือดูทั่วๆไปไปอ่าน

เพราะหมอลักษณ์เขาบอกว่าตามหน้าของมนุษย์เราเนี่ย
มันก็บอกบอกอายุ สาม ส่วนอย่างที่พ่อหมอลักษณ์เคยพูดในรายการสามส่วนสาม ส่วน
ตีนผมถึงหน้าผาก หน้าผากถึงจมูกจมูกแล้วก็ถึงคาง
นั่นแหละเพราะฉะนั้นอย่างคุณอาตอนนี้เขาอยู่ในช่วงไหนฮะพ่อหมอรัก
ก็อยู่ในช่วงเส้นห่วมเหล็ง เส้นห่วมเหล็งมันจะเดินแบบ
ถ้าใครไอ้เส้นฮวบเหล็งเนี่ยเส้นแก่เนี่ยเข้ามุมปากเนี่ยนะขอบปากตายเลย อุ้ย
ของพี่แอดก็ยาวไปไม่ได้ไม่ได้มุบเข้าหุบเข้ามา

มันคืออำนาจรัฐวาสศักดิ์บารมี ถ้าเป็นโบราณการก่อนพี่แอดรับราชการนะ
คุณพระผู้นี้ลักษณะดีเลือดเป็นพญา
ทุกคนบางคนเขาบอกไม่ต้องการให้มีริ้วรอยบนใบหน้า

คือพรณภาเอะอะจิ้มเอะอะจิ้ม
คือถ้าหนังหน้ามันย่นเนี่ยโอเคดึงให้ตึงแต่เส้นตรงนี้อย่าไปลบมัน
ควรจะมีไว้บ้างนี่ของพี่แอนนี่หนูโอ้นี่สวยเลย ควรจะมีไว้บ้าง

ตามพื้นดวงนี้เกิดวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมนะ
แต่เกิดคืนวันศุกร์ แรมสามค่ำเดือนเก้าปีวอก
หมายถึงว่าเกิดตอนประมาณสักหลังเที่ยงคืนตามดวงนี้นะครับ
ดูตามวันที่เกิดอยู่ราศีสิงศ์
แต่ตามลักษณะเวลาเกิดเขาเรียกผูกดวงเนี่ยลักษณะอยู่ราศีพฤศพ
เพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ก็เลยมีรากแห่งการก่อเกิด
ตามลักษณะราศีเกิดของคุณพ่อก็คือดวงของคุณสุรพลสมบัติเจริญ
คุณพ่อสุรพลเกิดลักษณะราศีสิงศ์

หมายถึงว่ารากรากชีวิตของ พี่สุรชัยเนี่ยหรือพี่แอดเนี่ย
มีรากวิญญาณของพ่อเป็นรากก่อกำเนิด

ถ้าพ่อไม่พ่อไม่เป็นโรคนั้นโรคนี้

ก็มีดวงชะตาที่เกิดราศีพฤศพรากเดิมแล้วเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงดื้อ
เป็นคนที่ไม่ค่อยทำอะไรตามกฎเกณฑ์
บางสิ่งบางอย่างจะต้องมาเรียนรู้หรือกระทำเมื่ออายุมากแล้ว
เช่นการเรียนหรืออะไรต่างอีกหลายอย่างเนี่ย
เมื่อผ่านการเรียนรู้มาแล้วระยะเวลาหนึ่ง
แล้วตามคือดวงชะตาเนี่ยดาวเด่นหมดเลยนะ
หนึ่งพระจันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ดวงชะตา

สองพฤหัสเป็นสี่กับดวงชะตามันมีพระคาถาหรือคัมภีร์ในทางโหน
กล่าวไว้ว่า ดวงชะตาผู้ใดจะเป็นที่รักแก่มวลมหาชน
เป็นที่รักแก่เท้าพญาพระราชาและคนในแผ่นดิน
ต้องมีเกณฑ์ได้ประธุมเกณฑ์มีกฎเกณฑ์บังคับดังนี้
อันหนึ่งจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่รักดวงนี้มี
พระฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยดวงนี้นี่มี
สุขสามดังนี้จากเจริญยิ่งยศนา
แม้ว่าชาตินี้เกิดมาต่ำต้อยก็ยกให้เสมอเผ่าพันพงศ์ผู้เป็นพ่อบีดาที่เคยเป็น
คือแสดงว่าพี่แอ๊จะทำอะไรก็ตามที่ตัวเองคิดว่าไม่อยากไม่อยากเป็นนักร้อง
แต่สุดท้ายก็จะมาเป็นนักร้องเหมือนที่คุณพ่อเคยเป็น
และนั้นไหมอย่างนั้นเลยและถ้าคิดว่าเออคงทำไม่ได้ดีเท่าคุณพ่อหรอก
คิดผิด ต้องเลิกคิดคุณพ่อเป็นรากแก้วเราเป็นไม้ใหญ่
รากแก้วนั้นประคองต้นไม้ไว้กิ่งก้านและสาขาใบใหญ่เป็นตัวเรา

เห็นคุณพ่อร้องเพลงมาตลอดและคิดว่าเราจะต้อง
ไม่เลยไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองจะมาเป็นนักร้อง
แล้วก็รู้ว่าตัวเองไม่ได้ไม่ได้มีความฝังใจ กับการที่จะมาเป็นนักร้อง
เพราะว่าหลังจากที่มาคิดว่าที่บ้านเนี่ยมันน่าจะมีอาชีพของการเป็นนักแสดงนักร้อง
ก็ให้พี่ชายเนี่ยมาเป็นนักร้อง

อ่าแต่พี่ชายนี่ก็เคยเป็นตอนนั้นผมอยู่ต่างประเทศอะ
แล้วผมก็กลับมาแล้วมามาปรึกษาพี่ชัยอีกว่าเอ้ยทำไมไม่ทำวงอีกอะ
เขาบอกเขาเขาได้รู้รสชาติของการที่ไปเป็นนักร้องแล้วมันไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้

สวยงามแล้วไม่ใช่จะสะดวกหรือมันไม่ใช่สบายอย่างที่ผมคิดหรอกนะ
นี้ตอนนั้นเนี่ยพี่ชาตรีศรีชนนี่ก็ยังมีชีวิตอยู่

ผมก็ไปปรึกษาแล้วก็อยากให้แม่กลับมาทำวงอีก
คราวนี้ก็เอาเพลงให้พี่ปรากฏว่าพี่ก็ ไม่เอา

ผมก็เลยทำไงอะเสียตังค์แล้วเนี่ยก็เลยร้องเลย
ฮะจากวันนั้นผมก็เริ่มร้องก็กดดันเหมือนกัน
เพราะว่าพ่อเนี่ยคือยิ่งใหญ่มากเรื่องของเพลงแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยเราเพิ่งมานับหนึ่ง

อะไรอย่างนี้ผมก็พยายามก็ได้รับกำลังใจอะไรเนี่ยอยู่สักระยะหนึ่ง

แล้วก็ทุกอย่างมันก็มันก็มันก็ค่อยๆจางลงจางลงจนกระทั่งปีสองสองมาถึงปีสามสองเก้านี่ก็เริ่มเริ่มวง
เริ่มเก็บเงินไม่ได้แล้ว อะไรในที่สุดก็วงแตกอืมอืม

อยู่ดีจากวงที่ยุบไปแล้วอยู่กันแล้วฮะตั้งหกเจ็ดปีฮะ

ก็อาจารย์ธนูฮันตระกูลท่าน ท่านก็ติดต่อมา

ผมก็นึกว่าท่านนายแบงค์ ตะโกนอือฮึ อือฮึ
หุ่นตระกูลอันนั้นมันฮันตระกูลใช่ไหมอาจารย์
เราก็เอาถ้าให้เป็นในทุนก็ ดี เอาไปหน่อยไป หน่อย
ก็เลยไปร้องเพลงแต่จริงๆอาจารย์ดนูฮันตคูล
ไม่ใช่หุ่นตระกูลผมก็ไปร้องเสร็จแล้ว
ก็ไม่ได้ว่าอะไรท่านก็ถามว่าเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ผมบอกไม่เป็นไรอาจารย์ผมยินดีได้ร้องเพลง
อาจารย์บอกว่าดีใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นสามเดือนเพลงก็ดัง

ทั้งที่ถอดใจเกี่ยวกับการร้องเพลงไปแล้ว
ปิดวงปิดทุกอย่างหันหน้าเข้าสู่งานแสดงแล้ว
อยู่ดีเพลงไอ้หนุ่มผมยาวซึ่งไม่ได้ตั้งใจด้วยนะฮะ

กลับกลายเป็นฟื้นคืนชีพอีกทีหนึ่งนี่เป็นเพราะอะไรฮะ

ดาวประจำตัวคือดาวศุกร์หรือดาวประกายพฤกษ์ดาวประจำเมือง เนื่องจากหนึ่งเกิดคืนวันศุกร์ เป็นดาวประกายพฤกษ์ สองดาวประจำตัวลัคนาราศีพฤษภเป็นดาวศุกร์ ดาวประจำช่วงชีวิตเกิดเป็นดาวอาทิตย์ ซึ่งดาวศุกร์พุธอาทิตย์เนี่ยอยู่ ค่ะ
ใกล้กันดาวพวกนี้คือดาวดนตรีศิลปะดาวประจำเมือง มันแปลว่าหนีความเป็นดาว
ประจำเมืองไปไม่พ้นและโดยเฉพาะในเรื่องของการร้อง อืม
การร้องเพลงแต่ประเด็นสำคัญคือ ดวงนี้มันชี้ชัดเลย
จะโด่งดังมีชื่อเสียงเมื่ออายุมาก มันมีคนอย่างนั้นด้วยเหมือนกัน
มีดาวเสาราหูเล็งดวงชะตาพฤหัสร่วมอาทิตย์มันมีเกณฑ์นะ
น่าสนใจ ใน ชนะ สา พิควนะโชคใหญ่ ในชนะสา พระราหูต้องพระเสารา
สุริยาอาทิตย์ต้องครูเป็นคู่คงมันอยู่ในดวงชะตา
ดวงชะตาแบบนี้ต้องครบรอบสามสิบต้องครบรอบหกสิบ เข้าใจ ไหม งั้นนี่ก็จะหกสิบแล้วดิ
ใช่คือดวงชะตานี้เป็นเวลาที่ใช่เวลาของชีวิต
ช่วงนั้นก็สามสิบจริงๆ ช่วงนั้นก็อายุสามสิบ ครับ
และนี่กำลังจะเข้ามาอีกสามสิบปีที่กำลังจะถึง มันเป็นเวลาที่อะไรรู้ไหม
เป็นเวลาที่ตกผลึก อาสุรชัยไปหาครูเพลง ที่เคยเป็นสายโยงใยของคุณพ่อ
แต่งเพลงนึงอันนี้แต่งเพลงนึงแต่งเพลงนึงที่เกี่ยวข้องกับสังคมชีวิต
ความรักความรู้สึกงานแรงกดดันต่างๆแล้วร้องเพลงออกมาซึ่งอารมณ์มันจะกลายเป็นที่พักพิงของคนทั้งประเทศ
แล้วมันจะเป็นเพลงที่โอ้ฮือฮามาก หนึ่งอาจจะมีคนคลั่งไคล้อยากจะได้ทั้งลายเซ็นรูปภาพที่ไปอืม
ออดิชั่นหน้าตาใหม่อะไรมาหมดแล้วก็รวมถึงอยากจะเอาไปร้องเพลงในงานต่างๆทั้งในประเทศนอกประเทศ
มันจะเกิดขึ้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะมันจะเปลี่ยนชีวิตเลยนะ อ๋อเหรอฮะ ช่วงนี้ถ้าสมมติจะถามจริงๆ อืม
ขออนุญาตเข้าของท่านผู้ชมนิดนึงบางคนดวงอัดอั้นมานานดวงแบบว่ากำลังจะท้อถอยกับงานที่ทำอยู่แล้ว

ว่าจะเพลงหรือผลิตภัณฑ์ต่าง

ณเวลานี้ตั้งแต่วันที่สิบแปดพฤษภาคม

ผ่าตัดเปลี่ยนใบหน้า

มีผลต่อดวงในการที่จะแจ้ง

มันมีคนมากมายในประเทศนี้และในโลกนี้

แต่มันก็แค่เงียบไป

ทำไมพี่แอร์ถึงกลายเป็นเรื่องเป็นราว

ไม่ใช่พี่แอดจะมาดังแบบนั้นเลย